คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่คุณวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
ที่พูดถึงเรื่องของกรณีคุณทักษิณเดินทางกลับประเทศไทย
และทางขั้นตอนด้านกฎหมายจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ซึ่งอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกแล้วก็เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
อธิบายถึงเรื่องนี้บอกว่าการเดินทางกลับประเทศไทยของนายทักษิณ
ชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรีนะฮะกรมราชธรรมรับทราบ
แล้วก็ได้เตรียมการเอาไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ
ตามขั้นตอนเมื่อนายทักษิณเดินทางถึงไทยกรมราชธรรมจะรับตัว
แล้วก็นำไปรับหมายสารแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปฟังคำพิพากษานะ
เพราะว่าสารตัดสินจบไปแล้วส่วนคดีที่เหลือนะฮะ
ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนคดีที่เหลือที่ต้องรับโทษเนี่ย
จะมีอีกสามคดีนะครับซึ่งคดีต้องคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้ว
รวมทั้งสิ้นสามคดีโทษจำคุกก็รวมกันสิบปีนะครับ
แล้วก็กำชับกรมราชธรรมให้ดูแลนายทักษิณในสามเรื่องก็คือหนึ่ง
เรื่องความปลอดภัยซึ่งอาจทำให้ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากนักโทษคนอื่น
เพราะนักโทษคนอื่นไม่มีปัจจัยเสี่ยงนี่อาจารย์วิษณุบอกแบบนี้
เรื่องที่สองคือให้มีความสะดวกตามสมควรนะฮะไม่ถึงขนาดได้รับอภิษฎนะครับ
เพราะว่าคาดหมายว่าจะมีคนเข้าเยี่ยมทั้งองค์กรระหว่างประเทศ
องค์กรสิทธิมนุษยชนแฟนคลับมวลชนจึงต้องให้มีความสะดวกพอสมควร
อาจารย์วิศนุก็ย้ำนะฮะ

ความสบายให้พอสมควร ไม่ถึงกับสบายมากนักเพราะอะไรคุณ
เพราะอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีแล้วคุณผู้ชมจำภาพเหล่านี้ได้ไหมปีห้าหนึ่งนะฮะ
แล้วก็นายทักษิณเนี่ยป่วย ซึ่งเรื่องนี้นักโทษทุกคนก็ได้รับอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน
แล้วนักข่าวก็ถามไหมว่า เข้าไปจะมีห้องแบบแยกขัง ครับ
อาจารย์วิศนุก็บอกว่าภายในเรือนจำนะมีห้องพิเศษสำหรับแยกขังเดียว
แต่ไม่ขอยืนยันว่ามีเครื่องปรับอากาศหรือไม่
และผู้ต้องขังดังในอดีตหลายคนก็เคยอยู่แล้วนะฮะ
ทั้งนี้นักโทษทั่วไปอยู่ในห้องแอร์ได้
แต่เป็นการเข้าไปทำงานในห้องแอร์ไม่ใช่นอน
ไม่ใช่การนอนในห้องแอร์นะครับ
ห้องนอนไม่มีแอร์พร้อมยืนยันกรณีนายทักษิณไม่เข้าข่าย
ที่จะอนุญาตให้คุมตัวนอกเรือนจำ
ยังไงก็ตามต้องอยู่ในคุกในเรือนจำ
ส่วนโอกาสที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้หรือไม่นั้น
อันนี้มีหลายคนพูดถึงประเด็นนี้เยอะ
คือเข้าไปวันแรกปั๊บขอได้เลยชั่วโมงแรกปั๊บขอได้เลย
ความสูงอายุหรือว่าด้วยเป็นนักโทษสูงอายุอะไรหรือเปล่า
เนี่ยนะฮะอาจารย์วิศนุบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้วนะครับ
แต่เงื่อนไขก็คือระหว่างการรับโทษ
สามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้
ตั้งแต่วันแรกที่เข้าห้องขัง
หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำได้แล้ว
แต่หากยื่นไปแล้วไม่มีการโปรดกล้าว
จะไม่สามารถยื่นได้อีกภายในสองปีนะครับ
เขาเตรียมมาตั้งแต่บอกว่ามาวันที่เท่าไหร่

การเดินทางมาอย่างนี้เนี่ยคือมีโอกาสที่จะขอพระราชทานอภัยโทษไหม
ก็เป็นสิทธิของผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้ว
แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องอยู่ระหว่างการรับโทษ
เมื่อรับโทษแล้วเนี่ยยื่นได้ตั้งแต่วันแรก
นะครับก็คล้ายที่คุณชูวิทย์เขาวิเคราะห์นะครับ

ชั่วโมง สอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คือจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ตั้งแต่วันแรก
แต่คุณผู้ชมฟังดีคือมันมีเงื่อนไขอยู่นะคะ
แล้วเรื่องนี้ก็ต้องไปถามทางอธิบดีกรมราชธรรมค่ะ

พูดถึงขั้นตอนการลดโทษของนักโทษ
ว่ามันจะมีวิธีการมีขั้นตอนยังไงบ้าง
อันนี้คือตามพรบราชธรรมแล้วก็ต้องเข้าหลักเกณฑ์ด้วย
หลักเกณฑ์ที่ว่าต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด
จำคุกมาแล้วตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป
มันมีอยู่กี่ข้อบ้างล่ะเนี่ยมันมีอยู่มันมีข้อเอาเรื่องนี้ก่อน
การลดวันต้องโทษก่อนนะเรื่องการพักโทษเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
การลดวันต้องโทษเลื่อนชั้นให้เร็ว
หากผู้ต้องขังที่คดีถึงที่สุดแล้ว
จะได้รับการลดวันต้องโทษจำคุก
จะมากหรือว่าจะน้อยขึ้นอยู่กับระดับชั้นของผู้ต้องขัง
ยังไงอะอยู่หน้าจอค่ะ มีชั้นดี ชั้นดีมาก แล้วก็ชั้นเยี่ยม ถ้าเป็นชั้นเยี่ยมเนี่ยจะได้
ษเดือนหนึ่งห้าวัน ถ้าเกิดชั้นดีมากจะได้ลดโทษเดือนละสี่วัน และถ้าเกิดว่าชั้นดีจะได้ลดโทษเดือนละสามวัน ส่วนเรื่องของการพักโทษคือการปล่อยตัวนักโทษเด็ดขาด ครับ
ก่อนครบกำหนดโทษตามคำพิพากษา
อยู่ภายใต้เงื่อนไขการคุมความประพฤตินะคะ
ถ้าเกิดฝ่าฝืนเนี่ยก็จะถูกนำตัวกลับมาคุมขังในเรือนจำตามเดิม

แต่ข้อนี้การพักโทษเนี่ยจะต้อง รับโทษไปแล้วหนึ่งในสาม เห็นคุณหญิง

ข้อนี้แหละฮะที่หลายคนสนใจนะ
ต้องรับโทษไปแล้วหนึ่งในสามถึงได้รับการพักโทษ
ต้องอยู่ในเรือนจำกี่ปีอะไรอย่างนี้นะฮะ
เรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับการรับโทษอะไรต่าง
กรณีการกลับมาของคุณทักษิณเป็นเรื่องที่น่าศึกษานะ
ใช่ แล้วกระบวนการการจำแนกคัดกรองผู้ต้องขังเนี่ย ครับ
ราชธรรมเขาก็บอกนะว่าเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนทั่วไป
อันนี้มันเป็นไปตามระเบียบการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง
ที่อยู่แดนกักเหมือนกับผู้ต้องขังรายอื่นอยู่แล้ว
ซึ่งคุณทักษิณก็เป็นผู้ต้องขังสูงอายุ
แล้วถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวที่ต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่อง
อันนี้เราก็จะได้ยินข่าวกันมาตั้งแต่สองวันก่อน
ราชธรรมเองเขามีแพทย์ประจำเรือนจำ
จะใช้ดุลยพินิษฐ์ในการจำแนกผู้ต้องขัง
โดยคุณหมอเขาจะใช้ดุลยพินิษฐ์เพื่อนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลราชธรรม

เคสนี้อาการประมาณนี้คือต้องรักษาต่อเนื่อง
หรือโอเครักษาแล้วหยุดรักษาต่อหรือยังไง
อันนี้ค่ะในแพทย์จะเป็นคนประเมินนะคะ
โอ้โหนี่มีภาพตอนที่คุณทักษิณยกเวทด้วยนะ